คุณผู้ชมครับพาไปทานไอศครีมกันบ้างดีกว่า

ไอศครีมร้านทั่วไปก็รสชาติคล้ายกันแหละ
แต่ว่าร้านนี้เขาแปลกตรงที่คนขาย
คนขายแต่งตัวมาซะหล่อซะเท่เลย
ไปดูว่าคนขายเขาแต่งตัวมาแบบไหน

เต็มชุดเต็มยดสีสันสดใสแบบนี้
ไม่มีสีอื่นปนเลยนะ จ้า
ตั้งแต่เสื้อเน็กไทท์กางเกง
กางเกงข้างนอกกางเกงข้างในไม่รู้
รองเท้าก็สีเดียวกันไปหมดเลยนะ
เป็นพ่อค้าชุดแดงนะครับคือคุณลุงพัฒน์เกษรจันทร์
อายุ ห้าสิบเจ็ด ปีเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านโนนหนามแท่งนะจ๊ะ
อยู่ตำบลไพรขลาอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์
แต่งตัวมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวจริงนะ
สวมใส่เสื้อผ้าอย่างที่เห็นนี้นะครับ
สุภาพเรียบร้อยและที่สำคัญนะเพิ่มความเท่เข้าไปหน่อย
เท่นะแต่งตัวเต็มยดแบบนี้
ด้วยการสวมใส่แว่นดำนี่แบบนี้เลยนะฮะ
แล้วก็ถือว่าเป็นการเพิ่ม จุดขาย ไงคุณนะครับ แหมขับ ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ ค่ะ
รถขายไอศครีมธรรมดาธรรมดามีเสียงนิ่งนองนิ่งนองไป
ก็ธรรมดาเกินไปดังนั้นต้องแต่งตัวให้สะดุดตาหน่อย
ลุงพัฒน์บอกว่าทุกวันจะขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างคู่ใจไปขายไอศครีม
บริเวณหน้าโรงเรียนบ้านโพนม่วงกับเพื่อนร่วมอาชีพ
ก๋วยเตี๋ยวป๊อกขนมหวานแล้วก็ผลไม้แช่เย็นด้วยนะครับ
ลุงพัฒน์บอกว่าที่แต่งตัวด้วยชุดสีแดงทั้งชุดแบบนี้

แต่เพราะตัวเองแต่งชุดสีแดงขายไอศครีมมาตั้งแต่ปี สองพันห้า
คุณคิดดูกี่ปีแล้ว ยี่สิบสอง ปีแล้ว
ในตู้มีเสื้อผ้าสีอื่นไหมหรือ
ลุงพัฒน์บอกว่าตอนนั้นขายแล้วเห็งไง
เฮงขายไอศครีมหมดทุกวันเลยนะฮะ
เชิญชวนลูกค้าลูกค้าก็มานะครับ
แล้วก็ถือว่าเป็นเสน่ห์ไงคุณ
ลุงไพก็เลยเชื่อว่านี่แหละเสน่ห์สีมงคลสีเสน่ห์ของฉันนะครับ
เลยใส่ชุดแบบนี้ไปขายไอศครีม

ช่วงบ่ายไปขายตามโรงเรียนหลังเลิกเรียนนะครับ
อกจากนี้ยังตระเวนขายตามสถานที่ท่องเที่ยว

ก็จะขายได้วันละเป็นหมื่นเลยนะคุณ
โอ้โห ต่อวัน

อากาศร้อนคนก็อยากกินไอศครีมนะครับ
ส่วนรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายแล้วนะครับ
ก็เลี้ยงครอบครัวได้สบายนะครับ
ไม่ต้องเข้าไปรับจ้างทำงานต่างถิ่นให้ห่างไกลครอบครัว
โอ้เป็นความคิดที่ดีจริงนะครับ
นี่แหละฮะการขายอะไรบางทีสินค้าเราธรรมดา
แต่ว่าเรามีไอเดียเรามีจุดเด่นในการขายนะครับ
อันนี้เขาสร้างจุดเด่นให้กับตัวเองด้วยของลุงพัฒน์เนี่ยนะครับ